คุณผู้ชมครับเมนูเด็ดของดีเนี่ยนะครับ
ยังมีอีกเยอะแล้วที่สำคัญผมจะนำเสนอเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าลีลานี่ก็สุดยอดไม่แพ้กับรสชาติเหมือนกัน
อยู่ที่ไหนเดี๋ยวพาไปที่โคราชไปงานย่าโมโอ้โหบอกเลย
ร้านนี้เขาสุดยอดอยู่แล้ว อร่อยเหาะเลยครับ

นี่ความอร่อยสิฮะทั้งควงทั้งเคาะต้องสะบัดทัพพีแบบนี้

ไม่เหาะจับแม่นจับแน่นแล้วก็ไม่มีหลุดอยู่แล้ว

ร้านยำเจ๊แดงครับเป็นยำมะม่วงซาดิตนะครับ

ชื่อร้านเขาตั้งอยู่ที่งานฉลองวันแห่งชัยชนะของเท้าสุระนารี
หรือว่างานย่าโมประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ
ที่โคราชบ้านเองนั่นเองนะครับ
แม่ค้าร้านนี้เขามีทีเด็ดที่ทำให้ทุกคนต้องสะดุด

เพราะว่าได้ยินเสียงเคาะกระมังยำของเจ๊แดงนี่แหละครับ
เจ๊แกไม่ได้โกรธใครมาใช่ไหม ไม่ได้โกรธใครมาครับ

สั่งมาเลยอยากกินยำมะม่วงเหรอนี่

โอ้โหเรียกได้ว่าน่ากินน่ารับประทานพอเสร็จออกมาแล้ว

กลับไปนี่ต้องเปลี่ยนไอ้นี่แล้วนะคะกระมัง

ของแกนั้นทนทาน ยิ่งบุบยิ่งดี

และที่สำคัญนะเมนูมีเยอะมากเลยนะครับ
มีทั้งยำมะม่วงที่ใส่ทั้งปูม้า
ใส่ปลากรอบปลาร้าปลาป่น
แล้วก็น้ำปลาหวานก็มี
โอ้โหราคาเนี่ยเพียงชุดละ สี่สิบถึงแปดสิบ บาท

เห็นแบบนี้ลูกค้ารอกันเต็มหน้าร้านเลยนะครับ
รอเมื่อไหร่จะเคาะเสร็จเนี่ย

โอ้โหหลายคนนะครับบอกเลยว่าติดอกติดใจ

เจ๊แดงถามจริงเหอะไปโกรธใครมา

มันคืออินเนอร์แบบว่าความอร่อยใช่ไหม อยากกินไหม

วันที่สามเมษายนนี้แต่ถ้าหมดงานย่าโมแล้ว

เจ๊แดงเขาจะตระเวนไปขายตามงานกาชาติ
แล้วก็งานอื่นในภาคอีสานก็ตามผลงานเจ๊แดงกันไปได้นะครับ

แสดงว่างานนั้นมีร้านเจ๊แดงดู

ก็แถวคิวยาวใช่แน่นอนนะจ๊ะ

จริงร้านนี้ก็ถูกแชร์ในโลกโซเชียลกันเยอะมากแล้ว
เราก็เลยนำเสนอกันว่าไปออกงานมา
แล้วก็เจ๊แดงก็จะเวียนไปตามงานต่างด้วยนะจ๊ะ